เริ่มต้นด้วยเรื่องของนักบุญแห่งขุนเขาพระจูเลียน
ตอนนี้ถูกคุณหมอสัตวแพทย์ออกมาแฉยับเลยนะครับ
บอกว่าพระจูเลียนเสพเมถุนเสริมพลังธรรมเสริมพลังจักรวาล

คู่กับหญิงสาวพร้อมกับข้อความ
บอกว่าภาพที่เห็นเป็นภาพถ่ายของสมีฝรั่งท่านหนึ่ง
ประมาณห้าปีที่แล้วก่อนจะมีชื่อเสียงโด่งดัง
ขณะไปเที่ยวฮันนิมูลกับหญิงสาวชาวสวิตช์
และกลุ่มเพื่อนที่ผ่านมามีการให้โอกาส
และให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ทำผิดอีก
แต่สุดท้ายทำผิดด้วยการเสพเมถุนกับผู้หญิงชาวไทย
หลังจากที่บวชเข้าภายใต้ร่มกาสวพัฒน์แล้วนะครับ
โดยคุณหมอท่านนี้ออกมาโพสต์เรื่องราว
เป็นรอบไปโอ้โหถูกแชร์ออกไปกันเยอะเลยนะครับ
มีชาวเน็ตมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เรียกร้องให้ตรวจสอบพระสงฆ์ในรูปดังกล่าว
ประพฤติตนไม่เหมาะสมจริงหรือไม่
เพราะว่าคุณหมอเขาโพสต์มาเขาบอกแบบนี้
ผมจะไม่ทนครับเรื่องเลวร้ายของพระฝรั่งรูปนี้

ผมมีหลักฐานที่พร้อมจะเปิดมากกว่านี้
แฮชแท็กถ้าคุณรู้ไม่จริงอย่าออกมารับรองพระรูปนี้
เพราะทั้งเสพเมถุนคบหาดูใจศรีกา
เสริมพลังธรรมเสริมพลังจักรวาล

สัตวแพทย์สมชายสิริเทพทรงกฎอายุ สี่สิบหก ปี
ท่านยืนยันบอกว่าเรื่องที่โพสต์เป็นเรื่องจริง
ผมรู้จักนิสัยของพระพิสุชาวต่างชาติ
ชื่อว่าพระจูเลียนสัญชาติแคนาดา
ที่มาบวชอยู่ที่อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ห้องศรเป็นอย่างดี
เนื่องจาก สามสี่ ปีก่อนออกค่ายอาสาร่วมกัน
ได้รู้จักพระจูเลียนกินนอนด้วยกัน
เห็นพฤติกรรมของพระรูปนี้เสมือนว่าใช้ผ้าเหลืองหากิน ครับ โอ้ โห แล้วก็ ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ เขาบอกอย่างนี้ว่าพระจูเลียนเนี่ยพาหญิงสาวต่างชาติไปพักโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรีหลายวันเลยก็เลยมีการติดต่อพูดคุยไปสอบถามว่าความอืมครับค่ะ
เพื่อนคุณหมอเห็น พระจูเลียนเนี่ยยอมรับว่ามีการเสพเมถุนกับศรีกาจริง
แล้วก็อย่างที่คุณบุ๊คบอกเลยว่าเสริมพลังธรรมพลังจักรวาล
และยังบอกอีกว่าพระสงฆ์ทุกรูปที่บวชสามารถทำได้
ส่วนศรีกาก็จะมีพลังพิเศษโอ้โหได้ยินอย่างนี้
คุณหมอบอกปวดหัวเลยไม่สบายใจนะคะ
และสองปีที่ผ่านมายังมีหญิงไทยที่เป็นนักธุรกิจอยู่ต่างประเทศติดต่อมาหา
เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเธอด้วยว่าเธอก็มีอะไรกับพระจูเลียนเหมือนกัน
เพราะเชื่อว่าจะได้รับพลังวิเศษให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ
แล้วพระก็จะรับผิดชอบดูแลไม่มีใครอื่นอีก
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นพระทำไม่ได้ไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นๆอีกครับ

คือคุณหมอก่อนหน้านี้รู้พฤติกรรมอยู่แล้ว

เหมือนให้โอกาสพระจูเลียนพระจูเลียนท่านก็ศึกไปรอบหนึ่ง
แล้วก็กลับมาบวชใหม่เหมือนชุบร่างใหม่
กลับมาบวชใหม่แต่ยังทำพฤติกรรมนี้อยู่นะครับ
คุณหมอสมชายเลยทนไม่ไหวฟังเสียงคุณหมอกันฮะ พอมีรู้ข้อมูลถึงการที่ท่านเริ่ม
เริ่มเผยแผ่ความเชื่อที่ว่าการร่วมเพศเนี่ยทำให้บรรลุธรรมได้หรือว่า สามารถทำควบคู่การปฏิบัติธรรมผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่จริงๆลึกๆผมมั่นใจว่าท่านท่านเองอะ ไม่ใช่พระท่านก็คิดว่าตัวเองไม่ใช่พระแค่อาศัยเครื่องนุ่งห่มนี้เพื่อการเลี้ยงชีพ เพื่อความสุขสบายแค่นั้นเองครับ เรื่องนี้ทีนี้

จูเลียนที่เคยได้รับฉายานักบุญแห่งขุนเขา

แล้วก็ถือศิลป์แล้วก็บวชจากนั้นก็เป็นจิตอาสานะครับ
เรื่องนี้พระสุมนศาสนกิจเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยกองหมู่
เจ้าคณะจังหวัดแม่ห้องศรตำบลจองคำอำเภอเมือง
ก็บอกว่าเบื้องต้นพระจูเลียนก็ยอมรับแล้วว่าทำผิดจริง
เมื่อประมาณห้าปีก่อนแล้วก็ได้ลาศิกขาไปแล้วในครั้งนั้น

แต่คราวนี้เหมือนชุบตัวบวชเป็นสามเณรครองผ้าเหลือง
ทำให้ชาวบ้านคิดว่าเป็นพระอยู่นะครับ
จากนี้ได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์จากพระอุปชาวัดแม่แปะ
ตำบลแม่แปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
ได้รับการประสานจากพระจูเรียนว่าจะเดินทางมาที่วัดแม่แปะ
เพื่อทำการลาศิกขาในวันนี้นะครับ
แต่ไม่ได้แจ้งว่าขณะนี้พักหรือเดินทางถึงไหนแล้ว
ถ้าเมื่อพระจูเลียนมาถึงที่วัดที่เชียงใหม่
จะทำการลาศิกขาทันที
สาเหตุที่จังหวัดแม่ห้องศรไม่ได้ดำเนินการทันทีให้นั้นนะครับ
จากพระจูเลียนเข้ามาอยู่ในจังหวัดแม่ห้องศร
คือไม่ได้รายงานต่อพระผู้ปกครองระดับต้น

ดังนั้นก็จึงจำเป็นต้องให้พระอุปชา
เป็นผู้ดำเนินการลาศิกขาให้ที่จังหวัดเชียงใหม่
สรุปแล้วเรื่องราวที่ออกมาแฉพระจูเลียนยอมรับแล้วก็ยอมลาสิกขานะครับ